ขยับมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเดือดเลือดสาดครับ
ตายป่าหายไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหมู่บ้าน

ชื่อหมู่บ้านเหรอหมู่บ้านมั่นคง
แต่ตอนเกิดเหตุเริ่มไม่มั่นคงแล้ว
อยู่ในพื้นที่ของเกาะตะโนดอำเภอเมืองจันทบุรี

แต่เป็นวันอังคารที่ผ่านมาห้าทุ่ม

คือวิ่งกวดกันไปวิ่งกวดกันมา
เหมือนหมาหมาจะตกใจอะ
หมาก็จะตกใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกัน
หมาก็วิ่งหนีฮะเพราะว่าคนตีกันสนั่นเลย
ไปไปมาตรวจสอบมาตรวจสอบไป
ไม่มีใครบาดเจ็บสาหัส

มันตุ้มตั้มตุ้มตั้มใช่มันแค่ขู่กัน
แล้วเอาไม้ไปฟาดรถชาวบ้านด้วย

คือเอาไม้ฟาดรถของคู่กรณีเข้าใจได้

เพื่อสร้างเสียงดังสนั่นหวั่นไหวด้วยเหมือนกัน
งานนี้เคราะห์ดีไม่มีใครเจ็บสาหัสนะครับ
คุณพงศิริอายุสามสิบห้าปี

ผมอยู่กลางสมรภูมิเลย

สองแก๊งยี่สิบคนรวมกันเห็นจะได้
ฝั่งหนึ่งเจ้าถิ่นอีกฝั่งต่างถิ่น
นัดเคลียร์กันเคลียร์กันเรื่องหญิง

ต่างคนก็ต่างมีคนเยอะฝั่งนี้ก็เป็นสิบกว่าคน
ฝั่งนั้นก็มารถกระบะเป็นสิบคนเหมือนกันฮะ
ไฟ่กันไปไฟ่กันมามาเจอหน้ากันจริง
วิ่งกันไปวิ่งกันมาตีกันป่อแปะป่อแปะ
พอตำรวจมาวิ่งหนีกันแยกย้ายไป
จับใครได้บ้างจับใครไม่ได้เลย
กับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยเอาคลิปมาฝากกันนะครับ
สำหรับพี่พงศิริเห็นเหตุการณ์นี้ถ่ายคลิปไว้

นี่คือโฟคิงจันทบุรีตีกันสนั่นหมู่บ้านครับ